เป็นเรื่องราวที่แฟนรายการของเรานี่นะคะ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกทั่วไทย
ใครอยากว้าวแล้วก็ไปดูเลย
เรื่องราวต่อไปนี้จะพาแฟนรายการตลอดข่าว

ใครเห็นไปต้องร้องว้าว
จะว้าวขนาดไหนเนี่ยไปชมกันเลยครับ
เรื่องแปลกสุดว้าวเรื่องแรกคือที่จังหวัดน้องคาย
มีรูปปั้นตำรวจทหารยืนเฝ้าอยู่หน้าโบสถ์

ไปกันที่วัดป่าธรรมรัตนวารี
บ้านนายางตำบลรัตนวาปี
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดน้องคาย

เราจะได้เห็นรูปปั้นตำรวจสองนายสูงประมาณสองเมตร
แต่งกายชุดเครื่องแบบมีปืนพกสั้นและกุญแจมือเหน็บไว้ที่ขอบกางเกง
ส่วนประตูทางเข้าโบสถ์ด้านข้างมีรูปปั้นทหารสองนายสูงประมาณสองเมตรเช่นกัน
แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบสีเขียวมีปืนยาวประจำกาย
ทั้งรูปปั้นตำรวจและทหารมีลักษณะคล้ายว่ายืนเฝ้าหน้าประตูรักษาความปลอดภัยให้กับโบสถ์
ซึ่งในนั้นเนี่ยมีพระพุทธรูปประจำวัดประดิษฐานอยู่
หากใครสนใจจะไปชมตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับ
เพราะทางเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีพระชั้นผู้ใหญ่
ได้สั่งให้ทำการลื้อถอนรูปปั้นตำรวจทหารออกเรียบร้อย
เนื่องจากเห็นว่าไม่ใช่ธรรมเนียมของวัดนั่นเองล่ะครับ
ต่อกันที่เรื่องแปลกสุดว้าวเรื่องที่สอง
กับพระพุทธรูปหินสายสีชมพูแก่สลักโบราณอายุกว่า หนึ่งพัน ปี

ไปกันที่วัดเชียงทองบ้านสาลาหมู่แปดตะบนท่าวังทอง
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวที่วัดแห่งนี้
เราจะได้ชื่นชมความงามของพระพุทธรูปหินทรายสีชมพู
แก่สลักโบราณที่ทางพระครูภัยจิตธรรมพร
เจ้าอาวาสวัดเชียงทองได้เก็บรักษาไว้
สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณการจนถึงปัจจุบัน
นับว่าเป็นพระพุทธรูปหินทรายสีชมพูที่มีอายุเก่าแก่
สร้างด้วยการแกะสลักด้วยสกุลช่างพยาวปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยและเชียงแสน
ซึ่งผ่านมากว่า หนึ่งพัน ปีแล้วล่ะครับ
ถือว่าเป็นวัดเพียงแห่งเดียวที่มีพระพุทธรูปหินทรายแก่สลักสีชมพูถึงหกองค์
สำหรับพระพุทธรูปหินทรายสีชมพูแก่สลักด้วยหินทรายสีชมพู
จากดอยม่อนผาเกียงองค์ใหญ่มีสององค์
ขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรและสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร

ขนาดหน้าตักประมาณสิบถึงยี่สิบนิ้วสูงยี่สิบถึงสี่สิบนิ้ว
ตั้งเรียงรายตามลำดับขั้นภายในวิหารน้อยโดยมีผ้าจีวรห่มคลุมเอาไว้
และเรื่องแปลกสุดว้าวเรื่องสุดท้ายก็คือบ้านกลับหัวหนึ่งเดียวในจังหวัดสุโขทัย
ไปกันที่บ้านเลขที่ สองสามเก้าทับสี่ หมู่สาม ตำบลทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย
เรื่องราวนี้คือมีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งได้สร้างบ้านพักแบบแปลกขึ้น
ดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนกับบ้านทั่วไป
ชั้นล่างเนี่ยทาสีดำชั้นบนทาสีแดงหลังคาก็สีแดง
ส่วนลักษณะตัวบ้านหงายท้องหลังคาทิ่มลงพื้นตัวบ้านลาดเอียง
การตกแต่งภายในบ้านก็สวยงามและไม่ใช่แค่ตัวบ้านเท่านั้นนะครับที่แปลก
เหล่าเฟอร์นิเจอร์ไม้โต๊ะเก้าอี้ก็กลับหัวเช่นกัน เห็นแล้วก็รู้สึกแปลกตาและโดดเด่นมากๆเลยล่ะครับ
คุณภูชิตนิชาชัยนิธิผู้ใหญ่บ้านหมู่สามและเจ้าของบ้านเล่าว่า
เมื่อก่อนเนี่ยตนเองเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และมีความคิดว่าอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองสักวันหนึ่ง
จึงเกิดปิ๊งไอเดียสร้างบ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้คนที่ได้เห็นบ้านแล้วคิดอยากกลับบ้าน
จึงสร้างบ้านที่มีลักษณะแปลกกว่าบ้านปกติทั่วไปภายใต้ความหมายกลับบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่เป็นไงแปลกไหมล่ะ เออ เออกลับ บ้านของจริง บ้านอะไรอะ กลับบ้าน เห็น โอ้เห็นแล้วบ้านหมุน เอออะแปลกไหมล่ะว้าวไหมล่ะนี่แหละนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่ยัง ครับ